เป็นคุณครูคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนที่สอนหนังสือกับลูกศิษย์
มันมีคลิปภาพแบบนี้ขวัญเล่าต่อเลย
เป็นลักษณะความสนิทชิดเชื้อของครูกับลูกศิษย์นะคะ
แล้วมันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เมื่อคนเอาไปพูดว่า
มันคือการสนิทแบบเกินเลยหรือไม่
เพราะครูท่านก็ออกมาแสดงคือมาชี้แจงแล้ว

แล้วคลิปที่มีความสนิทสนมก็คือสนิทกับเด็กนักเรียนชายนะคะ
เขาเอาคลิปนี้มาเปิดเผยบอกว่า
เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดระยอง
ครูเล่นกับลูกศิษย์นักเรียนชายแบบถึงเนื้อถึงตัว
ลักษณะหยอกล้อกระโดดคอนะคะกระโดดกอดคอครู
นักเรียนกัดหัวครูบ้างนักเรียนนั่งตักครูบ้าง
หลายๆภาพที่ถูกปรากฏออกมา
เขาบอกว่ามันกลายเป็นดราม่าและตั้งคำถามว่าแบบนี้คือเรื่องปกติหรือเปล่า
และถ้าเกิดว่าเป็นกับเด็กนักเรียนผู้หญิงมันก็จะกลายเป็นดราม่ากว่านี้ไหม
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราค่ะได้ไปสอบถามพูดคุยกับคุณครูชายที่ปรากฏในคลิป
ทราบชื่อต่อมาว่าชื่อคุณครูปลามปามี่นะคะ
คือเอาจริงบางคลิปมีผู้ปกครองขอให้ลงด้วย
เพราะเห็นว่าลูกเนี่ยสนิทกับครูจริง
แล้วครูก็มีการชี้แจงว่ามันเป็นวิธีในการสอนหลายอย่าง
เด็กหลายคนบางคนดื้อ บางคนหนีเรียน ครับ
บางคนคือเอาง่ายไม่เชื่อฟัง

ก็ต้องใช้วิธีการสร้างความสนิทสนม

ก็เป็นผู้ชายบ้างเป็นกระเทยบ้าง
แต่ตามการละเทศะอันนี้คือมันเป็นมันน่าจะเป็นเทคนิคของครูเอง
ว่าคือถ้ากูอยากรู้ว่าเด็กมันคิดยังไง
ครูต้องเอาตัวครูไปสนิทกับมันให้ได้ก่อน
เราอยู่กับเด็กดื้อมาเยอะมาก

ตีก็ไม่ได้ดุก็ไม่ได้ใจดีด้วยก็ไม่ได้
เราก็เลยเอาความเป็นเรานี่แหละเราก็เล่นก็เล่น
คือเราไม่คิดว่ามันเสียหายเราก็เลยไม่ได้ปิดอะไร
คือจริงถ้ามันเสียหายเราเราคงไม่มาทำตรงนี้ ใช่ ลงโซเชียลใช่ไหม อืม

เราต้องลองฟังหลายมุมเนอะหลายฝั่ง
โดยเฉพาะคนที่เขาถูกตั้งคำถามถึง
อย่างครูปามี่เนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกว่าเด็กดื้อเยอะ
บางคนตีไม่ได้นะเพราะเด็กสมัยนี้ตีแล้ว
ก็เขาจะไม่เชื่อฟังดุก็จะไม่ได้

ฉะนั้นครูเลยบอกงั้นเอาความสนิทเข้าสู้
เด็กจะได้กลับมาเรียนบางคนหนีไปเที่ยว
แล้วพอสนิทกันครูไปเจอก็ต้องไปหลอกล่อบอกให้กลับมาเรียน
แต่สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นแค่เทคนิคในการสอน

ก็แน่นอนเขาบอกว่าจะระมัดระวังให้มากขึ้น
ถ้าหลายคนบอกว่าเห็นคลิปแล้วมันไม่สบายใจ
ครูก็อาจจะใช้เทคนิคอื่นนะคะ
มีคนเอาไปพูดในทางเสียหาย
ครูก็บอกว่าเรื่องแบบนี้มันห้ามความคิดใครไม่ได้

เราต้องเป็นเพื่อนเขาให้ได้มากที่สุด

บางทีเทคนิคนี้หลายคนมองอาจจะไม่สบายใจ

คุณครูไม่ได้ไปบังคับหรือว่าไปให้เด็กมาสนิท
เด็กหลายคนก็ไปอยู่ดีก็ไปกระโดดดึงถึงหัวครูบ้างอะไรบ้าง
ขนาดเอาตัวออกไปก็ยังกลับมานั่งตักเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้